ซึ่งในตัวสมาธิบำบัดนี้เราจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับ
ระดับที่ป้องกันเนี่ยก็จะใช้เป็นเทคนิคที่หนึ่งที่สอง
ระดับที่ใช้เยียวยานะคะ ก็จะเป็นเทคนิคที่สาม
ก็เทคนิคที่ หก เจ็ด แปด เก้า ก็ไว้สำหรับคนที่เป็นคนไข้หนักๆ
อันนี้เป็นท่าสองท่าใหม่นะคะที่เพิ่มเข้า มาจาก เดิมค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ในเทคนิคที่ที่แปดเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้นอนนะ คะ ค่ะ
แล้วเราก็จะใช้กลไกคล้ายๆกับการกดจุด
ถ้าเกิดแต่ท่าแรกเนี่ยไม่สำเร็จต้องเป็นท่านี้เลย

ถ้าทั้ง แปด เทคนิคแล้วใช้แล้วไม่ประสบผลสำเร็จ
ก็ขอให้ผู้ที่เยียวยาเนี่ยใช้เทคนิคที่
ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้กับคนที่ไม่สบาย มากๆ ติดตามชมรายการ Healthy Friday ได้ ทุกวันเสาร์ เวลา หกนาฬิกา